ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นนะคะมีวัยรุ่นเขาติดเกมค่ะ
ติดเกมอย่างหนักแล้วก็เงินหมดพอเงินหมดก็อยากได้เงิ
ไปเล่นเกมนะคะไปขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ตัวรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาเอาไปขี่ขี่ไปขี่มานี่แหละ
แต่ตัวส่วนพ่วงข้างเขาถอดแล้วเอาไปแชร์ขายในโลกออนไล
บอกขายห้าร้อยบาทตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์
ในโลกออนไลน์ค่ะเพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันติดตามตัวคนร้ายหน่อย
บอกเป็นชายวัยรุ่นสวมกางเกงขายาวเสื้อยืดมีผ้าคลุมไหล่เดินไปเดินมาผ่านหน้ากล้องนี่แหละ
จากนั้นผู้ชายคนนี้นะคะเดินไปที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่เป็นมุมเนี่ยนะคะ
แล้วก็เข็นออกมาอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาบริเวณข้างบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ

มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแจ้งเบาะแส
ก็บอกว่าวัยรุ่นติดเกม
เป็นคนก่อเหตุขณะที่บางคนบอกว่าคนร้าย

ลงพื้นที่แกะรอยกระทั่งทราบ

ที่ชอบเล่นเกมอยู่ในร้านเกมแห่งหนึ่ง

ซึ่งผู้ก่อเหตุจำนวนต่อหลักฐาน

เพราะอยากจะหาเงินมาเล่นเกม

แล้วเอาไปโพสต์ขายในโลกออนไลน์

ขโมยรถจักรยานยนต์หนึ่งคันเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่าน

จึงถูกส่งไปเข้ารับการอบรม